ไปกันต่อที่สาวสวยคนนี้ปีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอจริง
อิงฟ้าวราหะหรือว่าเมสแกรนนั่นเองนะจ๊ะ
น้องสวยไปที่ไหนใครก็กรี๊ด
เอฟซีแห่รอรับกันแต่พอบอกเลยว่าพอมาเจอนางเอกตัวแม่
อิงฟ้าบอกใจละลายเหมือนกัน
ไปเจอแม่แอฟทักษะออนคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า
เสียเบิ้ลเสียอาการเขาเรียกตัวเองเสียเบิ้ลเสียอาการอยู่เหมือนกัน
ดีกรีความสวยความเซ็กซี่ของน้องอิงฟ้านี่นะ
แล้วก็ความเก่งของเขาโอ้โหสมราคามิสแกรนด์จริงคุณผู้ชมการันตีได้เลย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนเทใจให้น้องก็คือเสน่ห์แล้วก็ความเท่ของสาวคนนี้
เห็นได้จากเหล่าแฟนคลับที่พร้อมใจกันเรียกน้องอิงฟ้าว่าเสีย
เสียเวลาไปประกบคู่กับใครนี่นะแผ่ออร่าความเป็นเสียไงทำเอาสาวใจละลาย
วันนี้พาไปดูอาการของเสียอิงฟ้ากันหน่อยคุณผู้ชมเวลาต้องประกบคู่กับคนสวยระดับนางเอกซุปตา
เสียอาการจริงๆ เธอก็สวยนะ แต่พอเจอนางเอกสวยเข้าไปเธอบอกอุ้ยใจละลาย สดๆร้อนๆค่ะน้องอิงฟ้าไปร่วมรายการสามแซ่บนะ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะนอกจากพี่หนุ่มกัญชัยจะเป็นพิธีกรแล้วคุณแม่ลูกสามไงแม่ชม ชมพู่อารยาแล้วก็แม่แอฟทักษะออนของเราเป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยอ๋อ
ซึ่งคนที่ทำให้น้องอิงฟ้าเก็บทรงไม่ค่อยอยู่

แอฟทักษะอ่อนทั้งคู่มาร่วมเฟรมกันงานนี้เสี่ยอิงฟ้าของเราเขินจนไปไม่ถูกค่ะ
มาแล้ว แม่ไม่ต้องเขินวันนี้แม่รับบทน้องอะไรคะ อิงฟ้าเขิน เดี๋ยวมันก่อนแม่ แม่คะ นักสู้แม่ ไม่รู้ใครเขินใครแม่แอฟก็เขินอิงฟ้าเหมือนกันอิงฟ้าก็เขินแม่แอฟนะคุณผู้ชมนะ
คือแม่แอฟเนี่ยก็บอกความรู้สึกเกี่ยวกับโมเมนต์ตอนที่เจอน้องอิงฟ้าแล้วน้องอิงฟ้าเขินไง
แอฟบอกว่าเอาจริงไม่ใช่แค่อิงฟ้าเขินนะแม่แอฟเองก็เขินเหมือนกัน
หลายคนแฮชแท็กเหมือนกันอิง แอปอิงแอปเออมันได้อยู่ ไปฟังค่ะ ค่ะ มันเข้ากันอยู่นะ แอฟสิเขินน้องแอฟสิคะเขินน้องคือคือเราได้ดูคลิปน้องมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งเมื่อวานนี้อัดรายการสามแซ่บได้เจอตัวจริงแล้วก็แบบ อะก็
ทุกคนก็ต้องเรียกร้องให้น้องอิงฟ้าเต้นให้ดูอะไรอย่างนี้
น้องขยับนิดเดียวเองเนาะแต่แบบดูเซ็กซี่มากเลยคือ

คือเรารู้สึกว่าขนาดเราเป็นผู้หญิงกันเอง
เป็นกำลังใจให้กับเขาในเวทีต่อ
สาวสวยคนต่อมาที่ทำให้น้องอิงฟ้าเสียอาการก็คือนี่
นางเอกหน้าหวานพี่นุ่นวรนุษย์จ้า
คู่นี้เอาจริงหลายคนบอกว่าไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันนะ
เพราะว่าอยู่คนละสายเลยพี่นุ่นเขาก็สายนางเอกน้องอิงฟ้าเขาก็สายนางงาม
พอไม่นานมานี้คู่นี้มาเจอกันในงานอีเวนต์
คุณผู้ชมก็เลยมีช็อตจิ้นฟินให้เหล่าเอฟซีได้เห็นกันด้วย
เมื่อสาวอิงฟ้าค่ะเขาร่วมเฟรมถ่ายภาพกับพี่นุ่ม

เป็นช็อตให้แฟนคลับนี่นะโฟกัสอาการยิ้มแก้มปริของน้องอิงฟ้า

พอเจอสาวสวยทีไรนี่นะเก็บอาการไม่อยู่ทุกที
ยิ้มทีเนี่ยปากจะฉีกถึงหูเลยนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายกันที่สาวสวยลูกสองอย่างแม่เนยโชติกาอิงฟ้าเขาก็ไปประกบไหล่มาแล้วนะคะ
เรื่องความสวยแม่เนยก็ไม่เป็นสองรองใครเนาะ
เครื่องหน้าสวยคมตามสไตล์สาวใต้มีหรือที่น้องอิงฟ้าจะไม่เสียอาการ
ล่าสุดน้องอิงฟ้าก็เพิ่งโพสต์คลิปนะครับประกบคู่แม่เนยเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์
โคจรมาร่วมงานกันครั้งแรกถ่ายแฟชั่นเซ็ตร่วมกัน
บอกเลยว่าลุคของอิงฟ้าเป็นแบบแมนบ่อย
กล้าวใจอยู่เหมือนกันนะคะ

อิงฟ้าบอกเลยว่ายิ่งใกล้เนี่ยมันเก็บความเขินเอาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
แคปชั่นชมแม่เนยเอาไว้บอกว่าแม่เนยสวยแบบกินคนจริง
สวยจนยอมแล้ว
งานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะยอมใคร
เพราะว่าสวยสูสีกันจริงคุณผู้ชมเอาจริง
ดาเมดแรงทั้งคู่แม่เนยก็สวยเซ็กซี่
น้องอิงฟ้าก็แบบทั้งเซ็กซี่ทั้งมีเสน่ห์
กล้าวใจสมแล้วที่เป็นเสียเบิ้ม
แล้วตอนนี้เสียเบิ้มของเราคิวฮอตมาก
แต่คุณผู้ชมติดตามบันเทิงไทยรัฐให้ดี

รอติดตามดูนะคะเพราะว่าเรา